ความกลัวเกิดจากความไม่รู้
คำพูดนี้น่าจะนำมาใช้ได้กับวิกฤตผู้อพยพในยุโรป
ที่ตอนนี้เริ่มมีกระแสต่อต้าน
รวมถึงปัญหาในการปรับตัวให้เข้ากับสังคม
และวัฒนธรรมใหม่ของบรรดาผู้อพยพนะครับ
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า
ที่มีผู้อพยพมาเป็นจำนวนมาก

ได้แนะนำวัฒนธรรมของตัวเองให้ผู้มาอยู่ใหม่
ในขณะเดียวกันผู้อพยพก็จะได้มีโอกาสพูดคุย
อธิบายข้อสงสัยแลกเปลี่ยนทัศนคติ

และสามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเข้าอกเข้าใจ

มองเพียงเผินคงคิดว่าพวกเขาทั้งสี่คน
คือกลุ่มเพื่อนซีที่ออกมาเดินเล่นชิว
ตามถนนแหล่งช้อปปิ้งใจกลางกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี
แต่จริงแล้วพวกเขาคือคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
และที่สำคัญยังมาจากต่างที่ต่างถิ่นกันอีกด้วย
โครงการเชื่อมร้อยวัฒนธรรมระหว่างผู้อพยพลีภัย

ได้นำทางให้พวกเขาได้พบกัน
ผ่านการใช้งานออนไลน์ง่ายแค่ สาม นาที
โดยการเลือกวันเวลาสถานที่นัดหมาย
และออกไปตามกำหนดการที่สร้างเอาไว้
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
เปิดตัวไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา
ก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี
เพราะมีการนัดหมายเพื่อพบปะกันอย่างมากมาย

ก็คือหนึ่งในกลุ่มนัดหมายแรกของโครงการนี้เช่นกัน
อับดุลวาฮับ ผู้ลี้ภัยชาวซีเรียกล่าวว่า
เขาเจอเว็บไซต์นี้ตอนค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต
เขาเชื่อว่าการได้ออกไปพบปะพูดคุยกับชาวเยอรมัน
เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเชื่อมร้อยคน
ที่มีความแตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรม
ให้ผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวกันได้
เพราะวัฒนธรรมของซีเรียค่อนข้างมีความแตกต่างกับวัฒนธรรมของชาวเยอรมัน
จะสามารถลดความกลัวและความตึงเครียดระหว่างกันและกันได้ด้วย
ซินดี้ สปีเกอร์ หญิงชาวเบอร์ลินที่สามารถพูดภาษาอาหรับได้อย่างคล่องแคล่ว
บอกว่ามีการมุ่งเน้นในแง่ลบของการที่มีผู้ลี้ภัยมาเยอรมนีมากเกินไป
ซินดี้กล่าวว่า มันมักจะถูกมองว่าเป็นวิกฤตการณ์ที่น่าเป็นห่วง
แต่เธอกลับมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คนในสังคมที่มีความหลากหลาย
จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
เราก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขา ส่วนพวกเขาก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมจากพวกเรา
ประเทศเยอรมนีมีจำนวนผู้อพยพที่ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน คน
ซึ่งส่วนมากมาจากประเทศซีเรีย อิรัก และอัฟกานิสถาน
และหลังจากมีการปิดเส้นทางจากประเทศกรีซไปยังเยอรมัน ก็ทำให้จำนวนผู้อพยพลดลงอย่างรวดเร็ว
และนายเคลิส อลาดวัด ผู้ลี้ภัยชาวซีเรีย ที่ได้มารู้จักกันในโรงเรียนสอนแปลรหัสคอมพิวเตอร์เพื่อผู้ลี้ภัย
จนกลายเป็นเพื่อนกัน และตัดสินใจสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา เพื่อช่วยให้ชาวเยอรมันและผู้ลี้ภัยได้ทำความรู้จักกัน
ซึ่งก่อนหน้าที่พวกเขาจะรู้จักกัน ลันได้ตัดสินใจไปที่โรงเรียนสอนผู้ลี้ภัย พร้อมจุดประสงค์ที่หนักแน่นว่า อยากไปทำความรู้จักกับเหล่าผู้ลี้ภัย
เพราะในช่วงที่เกิดวิกฤตผู้อพยพ ลันไม่เคยได้พบกับพวกเขาเลย
รัฐบาลเยอรมันได้ริเริ่มโครงการมากมายที่สร้างความเชื่อมโยงระหว่างผู้ลี้ภัยและชาวเยอรมัน เช่นชั้นเรียนภาษา และยังวางแผนให้เงินอุดหนุนในการทำงานให้เพียงพอสำหรับผู้ลี้ภัย
แต่ก็ยังไม่มีโครงการใหญ่ ๆ ของรัฐโครงการไหน ที่มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ลี้ภัยและคนท้องถิ่น ได้ทำความรู้จักแบ่งปันประสบการณ์กัน I know that uh, the language courses does, don't offer.
และการมีเพื่อนเป็นชาวเยอรมัน ถือเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับเขา
เคลิสบอกว่า ชั้นเรียนภาษาไม่ได้ทำให้เกิดการเชื่อมร้อยที่แท้จริง มันเป็นแค่ภาษา
ภาษาคือกุญแจสำคัญในการติดต่อสื่อสารกับผู้คน แต่การผสมผสานให้กลมกลืนกันได้นั้น ต้องรวมถึงวัฒนธรรม และความรู้ด้านอารยธรรม
ถ้าผู้ลี้ภัยไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับคนท้องถิ่นโดยตรง พวกเขาคงจะไม่มีทางเข้าใจวัฒนธรรมของที่นี่ได้